ที่ราชการดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นชาวบ้าน
ไม่ว่าเราเป็นราชการเราไม่สามารถจะเอาเครื่องดื่มมืนเมาหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไปกินในนั้นได้ เว้นแต่จะมีการขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างงานเลี้ยงปีหมู่ปีใหม่ อ่า อ่า
แบบนี้เข้าใจแต่ว่าภาพที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้ที่จังหวัดจันทบุรี
งานนี้เนี่ยหัวใจเต้นแรงเลยฮะ
เพราะนี่คือสถานที่ราชการมีเหล้ามีเบียร์ยังไม่พอมีแดนซ์แถมมาด้วย

สุขมากชายสองหญิงสองงานนี้ฮะ
ตั้งวงโก๊งดื่มแถมแดนส์มาด้วย
มีภาพแดงหรือยังเทศบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรี
ไหนอะ คนเดียวก็แดนเหรอคนเดียวก็แดนได้หัวใจมันได้อะ อารมณ์ดี เริ่มแดนแล้วไง สุขกันเถอะเรา
เก็บผมแล้วพร้อม พร้อม สบายสบายนะฮะเป็นชายสองหญิงสองแล้วรู้ได้ไงว่าเสื้อเป็นข้าราชการ มันแทงตาซะขนาดนี้และชัดเจนมากฮะมีการกินดื่มเนี่ยขวดเบียร์ขวดเหล้า อาหารเครื่องดื่มครบถ้วนเหลือเกินสีกากีก็ชัดเจนเหลือหลายจริงๆมีคนโพสต์ไปโพสต์ไปก็แชร์กันสนั่นหวั่นไหวว่าเหตุการณ์เนี้ย ดูจากภาพกล้องวงจรปิดนะมี การบัน ฮะ

กล้องวงจรปิดในสำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งจังหวัดจันทบุรี กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกวันเวลา ศูนย์เก้าศูนย์แปด สอง สอง หนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้า ก็คือวันที่ เก้า สิงหาคมปีนี้ครับ
ดังนั้นหากย้อนไปเนี่ยไปนับวันเวลาน่าจะเป็นวันจันทร์เลยนะ
วันจันทร์เปิดสัปดาห์ของวันจันทร์ที่เก้าสิงหา
ที่ผ่านมาอาจจะผ่านมาสักเดือนสองเดือนแล้วแต่เหตุการณ์นี้สะพรึงจริง

ลุงตู่สั่งไว้วันจันทร์เนี่ยให้ข้าราชการแต่งกายเต็มยศ
เพื่อให้เกียรติวันราชการให้เกียรติการเป็นข้าราชการ
แต่ว่ารอบนี้สืบมาสอบไปอยากจะให้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อย
เพราะว่างานนี้มีคนเอาเบลอภาพออกนะ
มีคนเอาภาพเบอร์ออกไปเห็นหน้าชัดเจน
และคนที่ชัดเจนหนึ่งในนั้นดีดนิ้วเลยคุ้นตาเหลือเกิน
เป็นระดับหัวหน้าสำนักปลัด

เป็นระดับหัวหน้าสำนักประหลัด
เทศบาลใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ถ้าเห็นตัวเองแล้วเนี่ยอยากจะชี้แจงก็ยินดีมากเลยนะครับ

เอาเลิกงานแล้วไม่ใช่เวลาราชการ

นี่คือสถานที่ราชการเงินทุกบาทอิดทุกก้อน

คุณจะเอาสถานที่แห่งนี้เอาไปนั่งกินดื่มกันแบบนี้

แต่ว่าเรื่องนี้แชร์กันสนั่นหวั่นไหว

ค่ะ จากจันทบุรีขึ้นเหนือ